กลางวัย ยี่สิบสาม ปีออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังสัญญาปัจจุบันของนักเตะเนี่ยกำลังจะหมดลงแล้วก็มีข่าวลือนะครับ
ว่าอาจจะย้ายออกจากทีมหลังจากที่การมาของสหรัฐอยู่เย็นย้ายเข้ามานะครับ
โดยอินชาวัฒน์วิทยาชาติได้กล่าวว่าหลังการต่อสัญญาก็รู้สึกดีใจครับ
แล้วก็ขอบคุณสโมสรรวมถึงทุกคนในทีมที่ยังไว้ใจในตัวผม
แม้ว่าที่ผ่านมาโอกาสในการลงสนามจะน้อยนะครับแต่ก็รู้สึกดีใจที่ได้เล่นร่วมกับรุ่นพี่
ไม่ว่าจะเป็นสุมัญญาปุริสายธิริพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็สหรัฐอยู่เย็น
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างนะครับ
และก็เป็นกำลังสำคัญค่ะในการพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกสองพร้อมกับเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ